ส่งไลน์มากันหน่อยว่าใครถูกรางวัลกันบ้างนะครับวันนี้
สรุปที่เราใบ้หวยเจอรูปปั่นพญานาคเจองูเข้าบ้านเด็กคลอดบนรถถูกบ้างไหม

นี่นี่นะใครถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็นี่นะ

เราเขียนไว้สามสองเห็นไหมมายู
เก่งจริงมายูให้สามตัวสิลูกอาจะซื้อ

อย่างนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้

มันจะออกมาคือคนก็จะคนเขาก็จะเดากันว่า
อ๋อมันคือสามสองในมือของเขาที่ทำนี่เห็นไหม
เนี่ยคือสาม สองเนี่ย คือสามยังไง

ว่ะ จะสร้างตำหนัก
ผมก็เลยได้อันนี้ส่ง คุณถูกไหม ถูกไหม ไม่ถูกไม่ได้เกี่ยวกับ
มายู เออแต่ผมถูกผมถูกผมได้ ไม่ไม่ได้เล่น แล้วแม่มันถูกไหม
ไม่เล่นกันหรอกไม่จำเป็นต้องเล่น อุ้ยตายไม่จำเป็นต้องเล่นนางว่าอย่างนั้น
เนี่ยผมชอบผมชอบวิธีการเสี่ยงเอาชนะ อยากจะชนะเอาลอตเตอรี่ซะหน่อย
ถูกเยอะมากอีกอย่างหนึ่งนะเลขสามสองเนี่ยคุณไม่ต้องไปไหน
ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยเลขไทยรัฐนี่ไง ช่องสามสองนี่ไง อ๋อนี่ไงเต็มไปหมดเลย
ถูกต้อง ดูสิดูสิคนอ๋อจริงด้วยคนถูกหวยเต็มเลยเนาะ ใช่ไง
ถูกกับมายูนี่เต็มเลยเข้าไปเต็มเลยเป็นโอ้โหเป็นหลายร้อยอะ
เข้าไปคอมเมนต์หลายร้อยคนอะ แล้วนางขึ้นไทยรัฐหน้าหนึ่งเหรอ
ไหนไม่รู้นี่เขาบอกเดี๋ยวมายูนี่มายูอ๋อขึ้นในออนไลน์
ไทยรัฐออนไลน์เด็กมายูขึ้นไทยรัฐออนไลน์ มีเรียกแม่หมอมาอยู่ด้วย

แล้วเขาจะมาขูดขูดในตัว

วันนี้นะฮะเลขที่ออกก็คือเลขออนรางวัลที่๑
นะฮะหนึ่ง สาม สี่นะครับเก้า หนึ่ง แปดนะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวก็คือสาม สอง
นะครับก็เลขของไทยรัฐนี่แหละนะฮะช่อง สามสิบสอง
ก็มีเลขท้ายสามตัวอะไรคุณพระดำ
เลขท้ายสามตัวเนี่ยประกอบไปด้วย

แล้วก็เลขหน้ามีสองรางวัลถูกต้องไหมฮะ

แปดห้าห้าเลขท้ายสามตัวก็เก้าเจ็ดสามกับศูนย์

ต้องซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น เห็นไหม หมด ที่ถูกอันนี้

แต่เมื่อวานเนี้ย ไม่ฉันขอดูลอตเตอรี่ใบที่ถูกฉันขอดูลอตเตอรี่ใบที่ถูก

สามสามสองคุณดูนี่ผมอันนี้
โอ๊ยเพอ เจอ มากเลย นี่ เอาคุณดูนี่
ฉันเบื่อมากเลยการลนลงขนาดไหน

ก็ยังไม่วายให้เกิดความงมงายอะไรกันได้
ม้าบอกเกิดความงมงายอีกแล้ว

เดี๋ยวก่อนก่อนงมงายสี่สี่โดนไปเท่าไหร่

เห็นไหมล่ะ นี่

อันนี้อันนี้ก็ของจริงนี่

นี่ไงไม่รู้ว่าเป็นตั้งหลายแผ่นเลยเห็นไหมล่ะ

ถ้าใครไม่ถูกนะมีรางวัลปลอบใจให้ห้ารางวัล

สามสิบสอง นั่นก็คือช่อง สามสิบสอง ของไทยรัฐ
ประกาศพรุ่งนี้นะฮะ ตอน เที่ยงทาง เฟซบุ๊ก ว่าใครจะได้รางวัล แจก เสื้อนะ อืม ทางเฟซบุ๊กใช่ไหมฮะอะ แจก เสื้อ ไทยรัฐ กระเป๋า แจกเสื้อแจกเสื้อ
ไทยรัฐทีวีสวยมากเลยเนาะกระเป๋าอยากได้มากเลยอะโอ้ไม่เห็นจะได้เลยกระเป๋าไทยรัฐทีวีอยากได้มากเลยอะไม่เห็นจะ ให้เลย เออ สวยสิผมถืออยู่ผมถืออยู่ อ่า ผม ถืออยู่ ผมถืออยู่ผมชอบ ไม่ใช่ไม่ใช่เ ป็น หนังสือพิมพ์เลยผมถืออยู่ตลอด ไม่เห็นเคย เห็นเลยสีฟ้านั้นเหรอสีฟ้านั้นเหรอ ไม่ใช่ เป็นรูปหนังสือพิมพ์ สวย เหมือนเหมือนเหมือนไคเรโน่เลย เออแต่แป้แค่แค่เป็นไทยรัฐแค่นั้น เออ ผมชอบมากตอบได้